ร้องได้ให้ล้าน

เป้าหมายที่ตั้งใจมาจากบ้านเลยค่ะ
นี่คือทุนการศึกษาของน้องสาว
เพื่อให้น้องสาวได้กลับมาสอนตัวเองอีกทีนึง
อนาคตเปลี่ยนค่ะตอนนี้รับราคา หกหมื่น บาท หกหมื่นบาท
ดีใจไหมดีใจไหม ดีใจค่ะ
เคยทำอะไรแบบนี้แล้วมันได้แบบนี้ไหม

แล้วแบบอุ๊ยได้ดังที่เราต้องการเลยเคยไหม?

ไม่เคยเลยนะอยู่แต่ในห้องนั้นไม่รู้จะไปเลือกอะไรเนอะ

ชอบความรู้สึกนี้ไหมครับชอบครับ
เก็บไว้นะเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะอาร์ต
วันใดก็ตามซึ่งเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
พี่เป๊กก็มีวันแย่
คุณป่าก็มีวันแย่ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนล้วนมีวันแย่
แต่ไม่ได้มีแย่ทุกวันบางวันก็เป็นวันที่ดี

ความรู้สึกนี้ไว้แล้วไปเบิกใช้ในวันที่มันห่อเหี่ยว
ครับ โอเคครับ โอเคไหม สัญญา
โอเคดีมากอยากให้เบิกบานจ้ะ
ตอนนี้เบิกบานได้เลยเพราะว่ามีหกหมื่นบาทแล้ว
บาทนะครับตัวช่วยใช้หมดแล้วแต่การแข่งขันยังไม่จบ
เพราะว่าอาร์ตยังไม่ได้บอกว่าหยุดหรือร้องผิด
ก็ต้องไปเพลงต่อไป เพลงหน้านี่เท่าไหร่คะคุณป่า
บาทนะฮะแต่การตัดสินใจทุกครั้งมีความเสี่ยง
ถ้าร้องผิดก็หักออกครึ่งหนึ่งทุกเพลงนะครับ
ค่ะ อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท

นี่แหละครับคือเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทของอาร์ต ครับ
ฟังอินโทรไปแล้ว เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
ถูก
หยุดหยุดหยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด

เยอะเยอะเยอะ

คนเราก็ต้องรู้จักตัวเองนะครับ

วันนี้นะครับน้องอาร์ตนักสู้รุ่นจิ๋วของเรา
รับไป หกหมื่น บาทครับ

แล้วก็มาออกทีวีนะ

ให้ไปโรงเรียนเถอะ

พลังของการสู้

วันนี้อาร์ตเป็นตัวแทนนักสู้รุ่นจิ๋วที่สมบูรณ์แบบอีกคนนึงเลย
และมองเห็นโอกาสของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ

แม้โอกาสจะมีอยู่เพียงเล็กน้อย
แต่อาร์ตกลับมองว่ามันสำคัญและยิ่งใหญ่มาก
นั่นแหละเป็นพลังงานที่ดีมาก
พี่เป๊กขอขอบคุณแทนทุกคนด้วยนะครับ
ที่อาร์ตมีเรื่องราวมาให้พวกเราได้รับฟังแล้วก็ได้แชร์

มีเงินส่งน้องแตงโมเรียนแล้วอยากบอกอะไรกับแตงโมไหม?
แตงโมเรียนเสร็จมาสอนพี่ด้วยนะ

วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องอาร์ตแล้วก็ครอบครัวน้องอาร์ตด้วยนะครับ
คุณพ่อต่อคุณแม่เจียงแล้วก็ น้องแตงโมนะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับ
ขอให้มีกำลังใจที่ดีรักกันเยอะต่อไป
แล้วก็อย่าลืมคนต่อไปนะฮะก็สมัครกันเข้ามาเรื่อย

สู้ชีวิตตอนพิเศษนะครับนักสู้รุนจิ๋วไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ของเราค่ะรายการดีอีกรายการหนึ่งรออยู่ค่ะ
สำหรับเกมต่อชีวิตค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปค่ะ

วันนี้พวกเราทุกคนนะครับขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ

พ่อแม่ทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ
ถ้าวันไหนไม่มีงานก็ไปหาปลา
พอได้ปลามาแม่กับหนูจะเป็นคนใส่ถุงแล้วก็เอาไปขาย

มีหลายครั้งเลยค่ะที่ไม่มีเงินติดบ้าน
หนูก็เลยต้องเก็บผักหวานขายกรัมละสิบบาท

ช่วยทางบ้านซื้อกับข้าว

ประมาณสามขวบครึ่งค่ะ

ตอนน้องสิบขวบเครื่องมันก็พัง
เขาบอกว่าซ่อมไม่ได้เราก็เลยต้องขอใหม่

หนูกลัวน้องหนูจะไม่ได้ยินไปเลยค่ะ

หนูอยากได้เงินรางวัลมาซื้อเครื่องช่วยฟังให้น้องค่ะ
ชูดอกออกบานสวัย ดอกยอนอ่อนไกว พลิ้วใบขยับขยม